คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจ่ายค่าเก็บขยะกันไหมคะ
บางบ้านนะนะจ่ายเป็นเดือน

แล้วป้าทำไงอะก็เอาถุงขยะมาไปโยนหน้าบ้านเพื่อน
ไม่ใช่ฝากค่ะ ไม่ใช่ฝากค่ะเนี่ยหิ้วมาแบบนี้แล้วก็ไปตั้งเอาไว้
แล้ววันดีคืนดีหิ้วถุงขยะมาแล้วก็ไปโยนเลย
เนี่ยเพื่อนบ้านเขาเห็นคลิปแบบนี้เขาไม่ทนหรอกคุณ
ป้าคนนี้เขาอาจจะคิดแบบนี้โอ้บอกว่าโอ้ยบ้านนู้นเขาจ่ายตังค์อยู่แล้วไง
ไหนก็จ่ายค่าเก็บขยะแล้วโอ้รถขยะก็ต้องมาเก็บบ้านเขา
ฉันก็เลยฝากด้วยละกัน ฉันจะได้ไม่ต้องจ่ายประหยัดฉันแต่ว่าอ้าวฝากเธอไว้ไง
มันไม่ใช่เรื่องประหยัดค่ะอันนี้มันเป็นเรื่องจิตสำนึกที่ทุกคนก็ต้องจ่ายเหมือนกันนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลย
ถือถุงขยะออกมาแล้วนี่ไม่ใช่รอบเดียวนะเดี๋ยวมันจะมีอีกช็อตนึงด้วย
ที่เขาไปโยนถุงขยะเครื่องถุงขยะไว้หน้าบ้านเนี่ยนี่นี่จังหวะนี้คุณ
แต่ใครมาทำกับบ้านเราแบบนี้ก็ไม่ดีนะคุณ
ถ้าเพื่อนบ้านมาโยนขยะอยู่หน้าบ้านคุณเอาไหม?
ไม่เอาหรอกมันต้องมีเรื่องอะสิ
แล้วเนี่ยเจ้าของบ้านที่เขาโดนเอาขยะมาทิ้ง

อยู่ในตำบลบางรักพัฒนาที่อำเภอบางบัวทองของนนทบุรีนะคะ
คุณป้าเจ้าของบ้านที่โดนเพื่อนบ้านเอาขยะมาทิ้งเนี่ยนะ
นี่คุณป้ามาลัยมากับลูกสาวค่ะ
ไปแจ้งความที่สพบังบัวทองเลย
บอกคุณตำรวจคุณตำรวจต้องจัดการนะ
เพื่อนบ้านคนนี้สร้างความเดือดร้อนรำคาญ
มาทิ้งฝั่งบ้านฉันประจำเลย
พอฝั่งบ้านที่เขาได้รับผลกระทบไปจวกป้าคนนั้น
ปรากฏว่าป้าคนนั้นตอบมาว่าก็สะดวกแบบนี้
เฮ้ยได้เหรอได้เหรอ
ไปขอหลักฐานกล้องวงจรปิดจากเทศบาลค่ะ

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอันนี้ตอนตำรวจเข้าไปนะ

แต่ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น

รถขยะก็เลยไม่มาเก็บบ้านเขา
ทีนี้เขาก็เลยเอาขยะที่บ้านเขามาทิ้งบ้านคนอื่น

มาคุยเท่าไหร่ก็คุยไม่รู้เรื่อง

ต้องช่วยมาเอาถังขยะไปวางที่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านรายนี้
ว่าป้าป้าอย่าเอาขยะไปทิ้งบ้านคนอื่น

แล้ววันนี้ค่ะนักข่าวก็เราก็ลงพื้นที่ไปนะ
ไปถามคุณป้าที่เขาร้องเรียนเนี่ยนะ
เขาบอกว่าจริงเนี่ย
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเขาเล่าให้ฟังค่ะ
เขาบอกว่าเอาขยะไปวางไว้นะ
อันนี้ไปถามฝั่งป้าที่เอาขยะไปทิ้งบ้านคนอื่นนะ
ป้าแกบอกว่าก็เอาไปวางเอาไปพักไว้เฉย

ป้าก็จะเอาขยะไปทิ้งในจุดที่เทศบาลเขาจัดไว้
นี่เห็นไหมป้าแค่ไปฝากวางไว้เฉย
เห็นไหมเห็นไหมเขาพูดเหมือนผมพูดไหม

เออเนี่ยแต่ว่าแหม
เขาก็ยอมรับนะว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าขยะเดือนละสามร้อยบาทจริง

ถ้าเกิดไม่จ่ายก็ต้องเอาขยะไปวางไว้ในพื้นที่ส่วนกลาง

แล้วหน้าบ้านหลังนี้ใช่พื้นที่ส่วนกลางใช่ไหม
ใช่คุณต้องเอาไปวางไว้อีกจุดนึงอาจจะไกลหน่อย
แต่คุณก็ต้องยอมนะถ้าคุณจะไม่จ่าย
ใช่ค่ะทีนี้เราก็ไปถามคุณป้ามาลัยบ้านที่เขาเดือดร้อนบ้างค่ะ

ป้าต้องไปแจ้งความเพราะบ้านป้าเองก็มีคนป่วยนะ

แล้วกลิ่นขยะเนี่ยมันเหม็นมาก
ที่สำคัญบ้านนั้นเขาเอามาทิ้งเนี่ยพวกขยะติดชงติดเชื้อ
แล้วป้าบ้านป้ามีคนป่วยจริง ใช่ค่ะ
เนี่ยป้าก็ถามเขาเหมือนกันว่าทำไมไม่เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันเลย
ฝั่งนั้นเขาก็ย้อนกลับมาแล้วก็ว่าป้ากลับมาเหมือนกัน
ฟังทางฝั่งป้าที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ใช่ดิกังวลดิเห็นไหมคนป่วยเห็นไหม

คนป่วยเราต้องฟอกไตสามวันจันทร์พุธศุกร์

ได้ด่าก็ด่าแต่ป้าไม่ด่าหยาบคายนะ

ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วบ้านคุณไม่เหม็นน่ะ

เฉยด่าย้อนป้ามาคำนึง
คุณผู้ชมคือจริงเรื่องนี้มันบานปลายแล้วนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้คุณป้ามาลัยเอง

ผู้หญิงที่เอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านแล้วเหมือนกัน

คุณผู้ชมลองย้อนดูคลิปหนึ่งที่ตำรวจมา
ตำรวจก็ทำอะไรมากไม่ได้ฮะไปดูคลิปกันนะฮะ

เดี๋ยวเราจะไปลงชื่นชม
ใช่ค่ะ

ก็ได้แต่เอาขยะของบ้านตรงข้ามเนี่ยเอาไปคืนวางไว้หน้าบ้านเขา

ถามตำรวจชื่ออะไรนะชื่ออะไรเดี๋ยวจะได้ชื่นชมจะได้ชื่นชม

แต่ครั้งหน้าอยากให้ตำรวจช่วยแก้ปัญหาอีก
ตำรวจก็คงเกาหัวแกรกเหมือนกันเนาะปัญหาเพื่อนบ้านนะ

กรรมการหมู่บ้านบอกว่าจริงบ้านสองหลังเนี่ยเขามีเรื่องกันมานานแล้ว

แต่พอรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็แจ้งให้เทศบาลมาช่วยเคลียร์หน่อย
เพราะว่าทางฝั่งป้าที่เขาเอาขยะไปทิ้งบ้านคนอื่น

นิติหมู่บ้านเองเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วคุณผู้ชม

พอเราไม่จ่ายค่าส่วนกลางแต่เราเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านคนอื่น

ในเมื่อเขาไม่จ่ายค่าส่วนกลางก็เลยไม่เก็บขยะของบ้านคนนี้
แต่ทีนี้คนนี้เขาก็หาวิธีเอาไปฝากเอาไปพักไว้กับบ้านอื่นไง
อันนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องให้นิติดูแลจัดการ
ไม่งั้นลูกบ้านจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ
แต่ดิฉันเชื่อว่ามันผ่านกระบวนการคุยมาแล้วแหละ
แต่พอยังเป็นอย่างนี้อยู่นี่มันก็คิดไม่ตกเหมือนกันเนาะ